ที่หอประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นแห่งนี้
ขณะนี้มีพิธีการที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ
มีพิธีการในการรอรับหีบเพลิงพระราชทาน
เข้าสู่อาคารกาญจนาพิเศษนะครับ
โดยข้าราชการแต่งชุดปกติขาวไว้ทุกข์และนักศึกษา
ได้มีการยืนตั้งแถวรอรับหีบเพลิงพระราชทาน
และเจ้าหน้าที่อันเชิญหีบเพลิงพระราชทานเข้าอาคารพิธี
โดยผู้ตั้งแถวรอรับหีบเพลิงพระราชทาน

ส่วนผู้เข้าร่วมพิธีท่านอื่นทุกท่าน

และเมื่อเจ้าหน้าที่ได้มีการอัญเชิญหีบเพลิงพระราชทานถึงอาคารพิธี
ได้มีการวางหีบเพลิงพระราชทานบนตำแหน่งที่จัดเตรียมไว้

ผู้ที่ตั้งแถวรอรับหันหน้าไปทางหีบเพลิงพระราชทาน
และถวายคำนับพร้อมกันกลับเข้าสู่ที่นั่งนะครับ

ถือว่าเป็นช่วงพิธีการที่สำคัญนะครับ
หลังจากที่หีบเพลิงพระราชทานได้ถูกเตรียมไว้
และจัดตั้งไว้อย่างที่มีการเตรียมพร้อมนะครับ
หลังจากนั้นได้มีการจุดดอกไม้จันทร์พระราชทาน
และก็เป็นขั้นตอนที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น

ซึ่งถือว่าเป็นประธานพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ได้กระทำการพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับ
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น

จากนั้นรองศาสตราจารย์กิติชัยไตรรัฐศิริชัย
ขออภัยนะครับไตรรัตนสิริชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพครูใหญ่เป็นกรณีพิเศษ
ผู้ซึ่งอุทิศร่างกายให้การศึกษาแก่นักศึกษาศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมเป็นเกียรติสูงสุดแก่ผู้วายชนและวงตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้
หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของครูใหญ่ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพคงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงสุดในวาระสุดท้ายแห่งชีวิตนะครับ
จากนั้นก็เป็นการกล่าวคำไว้อาลัยของประธานนักศึกษานะครับซึ่งถือว่าเป็นลูกศิษย์ในการที่ได้ศึกษาร่างของครูใหญ่ที่ได้อุทิศไว้เพื่อการศึกษาทางการแพทย์นะครับ
โดยประธานนักศึกษาได้อ่านคำไว้อาลัยครูใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นผู้อุทิศร่างกายเพื่อการศึกษา
มหกายวิภาคศาสตร์คณะแพทยศาสตร์คณะทันตแพทยศาสตร์คณะเภสัชศาสตร์คณะเทคนิคการแพทย์และคณะสาธารณสุขศาสตร์
รวมถึงคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นจำนวน หกร้อยสี่สิบเจ็ด ท่าน
ซึ่งหมายรวมถึงครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธด้วยนะครับ
ซึ่งครูใหญ่ทั้ง หกร้อยสี่สิบเจ็ด ท่านนั้นถือว่าเป็นครูผู้มีพระคุณ
ในการที่ทำให้นักศึกษาแพทย์ได้ศึกษาร่างกายของครู
และเป็นประโยชน์ทางการแพทย์ต่อไป
ซึ่งครูใหญ่ที่จะทำพิธีชาปนกิจรวมถึงครูใหญ่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ซึ่งจะมีการถวายเพลิงสรีระสังขารในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ
หอประชุมแห่งนี้นะครับก็จะมีร่างของครูใหญ่ที่เผาจริง
จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ท่าน รวมสรีระสังขารครูใหญ่หลวงพ่อคูณ
ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ท่าน
รายชื่อส่งเข้าร่วมพิธีที่ไม่มีร่างอีกแปดท่านและที่เป็นกระดูกไม่ได้เผาจริงอีกสี่ร้อยเก้าสิบห้าท่านนะครับซึ่งภาควิชากายวิภาคศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้รับบริจาคร่างกาย
เจตจำนงของผู้อุทิศร่างกายเพื่อความเหมาะสมต่อการศึกษา
แบ่งเป็นสี่แบบนะครับแบบที่หนึ่งเพื่อให้นักศึกษาได้ชำแหละ
หลังจากศึกษาแล้วญาติสามารถนำกระดูกไปทำพิธีเองได้
หรือจะให้ทางภาควิชาจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพให้
นั่นหมายถึงสรีระสังขารของครูใหญ่หลวงพ่อคูณด้วยนะครับ
แบบที่สองเพื่อทำโครงกระดูกไว้ศึกษาซึ่งญาติจะไม่ได้รับกระดูก
แบบที่ สาม สำหรับแพทย์ผู้ศึกษาหลักสูตรแพทย์เชี่ยวชาญฝึกผ่าตัด
ซึ่งเมื่อฝึกแล้วจะจัดทำเป็นโครงกระดูกไว้ศึกษา

และแบบที่สี่เพื่อทำสื่อการเรียนการสอนอื่นด้วยนะครับ
และขณะนี้นะครับก็เป็นการเตรียมความพร้อม
ในการที่จะมีการเคลื่อนหีบบรรจุสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณนะครับ
ไปยังชาปณสถานชั่วคราวเมนลอยที่พระวัดหนองแวงพระอารามหลวงนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับร่างครูใหญ่อื่นนั้นนะครับ
ก็จะมีการเคลื่อนไปยังชาปณสถานสถานที่ต่างๆที่สำคัญของจังหวัดอีกสิบแห่งนะครับ
ซึ่งนอกจากครูใหญ่ที่เป็นพระเกจิอาจารย์อย่างหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแล้ว
ยังมีครูใหญ่ที่เป็นพระพิสุอีกด้วยนะครับ
อาทิครูใหญ่พระพิสุกรอบกู่แทร่ชัวอายุ หกสิบเก้า ปี
ครูใหญ่พระพิสุกิมเซียจันทองอายุ แปดสิบหก ปี
ครูใหญ่พระพิสุเกิดเขมโกแห่งวัดบ้านห้วยเป้าจังหวัดเลยอายุ เจ็ดสิบสาม ปี
ครูใหญ่พระพิสุขวัญชัยโมลีอายุ เจ็ดสิบห้า ปี
ครูใหญ่พระพิสุเขี้ยวธนตะศรีโลอายุ แปดสิบเก้า ปี
และครูใหญ่พระพิสุเฉลิมฐานวโรกรรมสนามอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี
รวมถึงพระครูวิสุทธิยานสุนทรบุญเรืองสามะอายุหกสิบสี่ปี
ซึ่งท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอกุสุมานโพนาแก้ว วัดป่า สาธาวาสที่ตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนครนะครับ
ซึ่งก็เป็นรายชื่อของครูใหญ่ซึ่งเป็นพระพิสุนะครับ
อกจากนี้ยังมีครูใหญ่ที่เป็นต่างชาติด้วย
อาทิครูใหญ่เบอร์นาร์ดซันฟอร์ดอันเบิร์ตอายุ เจ็ดสิบหก ปี ซึ่งเป็นชาวสหรัฐอเมริกา
ครูใหญ่นางเอิมกาดมาเรียกราสอายุ แปดสิบสี่ ปี ชาวเยอรมัน
ครูใหญ่มิสเตอร์มิโนรุโยชิดะอายุ หกสิบสาม ปีชาวญี่ปุ่น
และครูใหญ่มิสเตอร์เรมอนซิกเวิร์ธอาชีพพยาบาลอายุ แปดสิบ ปี ซึ่งเป็นชาวอังกฤษนะครับ
ซึ่งหลังจากที่มีการเคลื่อนสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ไปยังชาปนสถานชั่วคราวเมนลอยนกหัสดีลิงแล้วนะครับ
ก็จะมีการประกอบพิธีที่สำคัญในช่วงบ่ายต่อไปนะครับ
แต่ว่าบรรยากาศโดยรอบของศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษนะครับ
รวมถึงตามท้องถนนต่างนะครับ
ที่ได้มีการเตรียมพร้อมในการที่จะรับขบวนของ การเคลื่อนหีบสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนั้นนะครับ
ก็มีประชาชนจำนวนมากได้เฝ้าติดตามรออยู่ตามเส้นทางต่างนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับขณะนี้ในหอประชุมอเนกประสงค์การจนาพิเศษแห่งนี้นะครับ

ในการที่จะเคลื่อนสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
รวมถึงเคลื่อนร่างของครูใหญ่ทุกท่านนะครับไปยังชาปนสถานต่างๆสิบแห่งนั่นเองนะครับ
อีกสักครู่นะครับเราจะกลับมาติดตามบรรยากาศในช่วงพิธีที่สำคัญ
เพราะว่าการเคลื่อนสรีระสังขารครูใหญ่พระเทพวิทยาคมนั้น
จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกานะครับ
แล้วก็ตามเส้นทางต่างเราก็จะมีผู้สื่อข่าวนั้น
รอติดตามให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศตลอดเส้นทาง
จนกระทั่งไปถึงชาปณสถานชั่วคราววัดหนองแหวงพระอารามหลวงด้วยนะครับ